แม่บ้านประจันบาน

เมื่อวานนี้เราก็ได้พูดคุยถึงตัวตนและสเปคสาวๆในอุดมคติของเลโอกันไปแล้ว
วันนี้สองแม่บ้านจะล้วงลึกเรื่องหัวใจกันบ้าง
จะสนุกแค่ไหนติดตามได้เลย
มาแล้วนะคะกลับเข้าสู่ช่วงผู้ชายในฝันกับน้องเลโอค่ะ
ยังมีตื่นเต้นอยู่บ้าง ไม่ได้ตื่นเต้นตอนนี้มันคือความกลัว

มารายการแล้วแบบมีคนอยากรู้จักเรา
ครับก็มาทำความรู้จัก เห็นแบบว่าหล่อๆแบบ

เล่นๆ ก็ตอนนี้มีร้านเสื้อผ้านะครับ แล้วก็เพิ่งเปิดร้านร้านแบบเบเกอรี่ขนมอะไรเงี้ยครับ อะไรบ้างคะ

เป็นซีทูเซ็กซี่มีแซ่ เป็นเสื้อยืดอะไรอย่างเงี้ยครับเสื้อยืดแจ็ค
แต่ก็เป็นลายแบบน่ารักน่ารักนะครับชื่อชื่อร้าน
ว่า sugar mustard ก็ร้านอยู่เอ่อ แล้วเราไปซื้อได้ที่ไหนอะ
และทำคู่กับใคร

เกลียดมากแล้วแบบร้าน

และนี่คือทำด้วยกันมาสามปีแล้ว

แต่ว่ามาพูดถึงเรื่องความรักดีกว่ากับน้องชาช่าเนี่ย
มันมันจะไปปิ๊งตอนไหนได้อะ

ทอม แต่เห็นอัพรูปบ่อยๆอย่างเงี้ย
จริงแล้วต้องมีโกรธกันมีมุมแบบว่า

แล้วบอกว่าคุณต้องเป็นคนใฝ่ง้อก่อนเป็นประจำเหรอ?

คุณเถียงขาดใจเลยเหรอ?
ส่วนใหญ่เขาจะง้อผมมากกว่านะครับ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
ไม่รับโทรศัพท์ปิดเครื่องหายไป เออผมเป็นโรคนี้ไม่ค่อยดีเหมือนกันจริงๆก็แป๊บเดียวก็หาย ไม่ดีนะ แล้วมันจะหายเมื่อไหร่ล่ะ ก็ปิดสักประมาณหนึ่ง สอง สามปุ๊บเปิดเลย อัน
นั้นก็เร็วไป แต่ไม่

คนดี ไม่คือมันแมทกันใช่ไหม เจอคนที่ใช่ ใช่ครับ

แล้วอย่างนี้โรแมนติกไหมล่ะเราทั้งคู่เนี่ยใครโรแมนติกมากกว่ากัน

ไม่ค่อยแบบไม่มีแบบหวานให้กัน

ผมว่าความโรแมนติกนี่มันคือการที่เราทำดีในทุกวันหนึ่ง

กะล่อนพี่กะว่ากะล่อนเจ้าชู้
เคยเคยเขาเคยจับได้กี่ครั้ง

เออดูผู้หญิงติดอะเหมือนเหมือนไม่รู้จะจีบเราหรือเปล่า
แต่ก็แบบคุยเล่นอย่างนี้หยอดหยอดกันไปอย่างนี้

แต่ว่าเมื่อก่อน เจ้าชู้ระดับไหนอะระดับไหน โอเค
สมมุติให้เต็มสิบเราเจ้าชู้ประมาณ

แต่ว่าเรารู้สึกว่าตอนนี้เรา
เราสนุกกับชีวิตของการ

สนุกกับตรงนั้นพอแล้วครับโตจนถึงจุดที่ว่า

ผู้หญิงแบบไหนที่สามารถชนะใจผู้ชายกะล่อนได้นะครับ

ใช่ไหม
ผู้หญิงที่ก็ ความดีแหละครับ

เราเจอคนที่เขาดีกับเราจนเรารู้สึกว่า

เราก็เราก็จะเลิกเลิกกะล่อนนะครับ วันนี้ได้คุยเรื่องธุรกิจ เรื่องความรัก สนุก สนุกมากเลย แล้วก็ที่สำคัญเลย ปวดหัวปวดหัว ครับ
ผู้ชายคนนี้เนี่ยยังมีแบบว่าอีกหลากหลายมุมนะคะ แต่ว่าวันนี้เวลาหมดลง

ค่ะ แล้วก็ติดตาม ไอ จี เราด้วย

การเยอะแยะมากมายนะแจกของรางวัลด้วยนะจ๊ะ

ขอบคุณนะคะ